ทุกผู้ชมครับป้าน้อยเนี่ยแกเป็นคนสิงห์บุรีหายไปสี่วันนะครับ
ค่ะ คือล่าสุดเนี่ยมีข่าวเศร้านะฮะเพราะว่าเจอป้าน้อยแล้ว อืม
แต่ดูตอนที่ คือแกหายไปก่อน นะคลิปสุดท้ายที่ชาวบ้านเขาเห็นแกเนี่ย ค่ะ
ก็คือช่วงที่ไปงานวัดโพชัย เมื่อคืนวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาครับ
นี่ป้าน้อยนะฮะอยู่แถวเวทีรำวงย้อนยุคนะครับ
งานวัดโพชัยที่ตะมนต์หัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
คลิปนี้คลิปสุดท้ายที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้คลิปสุดท้ายที่เห็นป้าน้อย
สามมีนาคมนะฮะแล้วป้าน้อยก็หายไปเลยตั้งแต่คืนวันนั้น ค่ะ
นางอรุณวันแจ่มใสนะฮะนี่คือคนสุดท้ายที่อยู่กับป้าน้อยนะครับ
นี่ เธอบอกว่าคืนวันเกิดเหตุป้าน้อยเหมือนในคลิปเลยนะฮะ
ใส่เสื้อคอโปโลสีเหลืองกางเกงสีดำนี่แล้วก็มาเที่ยวงานวัดโพชัย
โดยป้าน้อยไปซื้อเหล้าขาวเนี่ยมาดื่มดื่มจนเมาหนักนี่เห็นไหมฮะ
อยู่ข้างเวทีรำวงย้อนยุคแบบนี้ คือทางพี่อรุณวันบอกว่าเธอนี่แหละ ค่ะ
เป็นคนเอาเก้าอี้สี่ตัวมาวางเรียงกันอยู่ข้างเวทีเพื่อให้ป้าน้อยเนี่ยนอนพัก
เห็นแกเมาหนักเหลือเกินบอกให้นอนตรงนี้นะ
ให้นอนตั้งแต่สองทุ่ม จนช่วงสี่ทุ่ม มีวัยรุ่นผู้ชายในหมู่บ้าน
บอกเห็นป้าน้อยเดินไปแถวใต้ใต้ต้นมะม่วงใกล้กุฏิพระ เดินไปปัสสาวะ
นี่ฮะ เธอก็เดินตามหาป้าน้อยแต่หาไม่เจอ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
ป้าน้อยคงกลับไปบ้านแล้วมั้ง เธอก็กลับบ้านเหมือนกัน
จนกระทั่งเช้าวันต่อมาคือสี่มีนาคมเอ้าได้ข่าวว่าป้าน้อยยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ทั้งสามีทั้งญาติญาติทั้งชาวบ้านก็เลยช่วยกันออกตามหา
แต่หายังไงก็หาไม่เจอครับ
หากันแล้วรอบหนึ่งแล้วพอรุ่งขึ้นเช้าหนูก็ไปหากันอีก
หนูก็เดินหาบริเวณนี้หมดเลยค่ะที่ชายนงชายน้ำ
แล้ว พอวันวันน่าจะเป็นวันที่สี่อืม
มีคนบอกเห็นยายน้อยตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่ม
อยู่ตรงต้นกระปูตรงนู้นหนูก็เลยเปลี่ยนทิศทางไปหาตรงนู้นดู
จากตรงนู้นมาเนี่ยค่ะที่เลาะป่ามาจนถึงโรงเรียนล้างตรงนู้น
ไปหาโรงเรียนนู้น แต่ก็ไม่พบอะไรเลย
ป้าน้อยอายุห้าสิบห้าปีนะครับนี่ฮะที่เขาบอกเห็นแกมาปัสสาวะแถวนี้
แต่มาหาก็ไม่เจอนะครับหากันอยู่นี่ฮะตั้งแต่คืนเช้าวันที่สี่มีนาคมนะครับ
คุณผู้ชมครับ จนกระทั่งเราไปตรวจสอบเนี่ย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับ
นี่ จะเห็นว่าป้าน้อยเนี่ยนี่กล้องหันไปทางถนนพอดีนะครับ
ใส่ชุดสีเหลืองเหลืองเหมือนป้าน้อยเลยนะฮะ เดินอยู่แถวข้างป่าอ้อย
นี่คือตีห้าแล้วนะเช้ามืดสี่มีนาคม ช่วงสี่ห้าทุ่มเขาหากันไม่เจอ
ที่ว่าเออเห็นมีคนบอกแกเดินไปปัสสาวะแถวใต้ต้นไม้แถวกุฏิพระ
นี่แกมาเดินอยู่อย่างนี้ แต่ชาวบ้านเขาหาไม่เจอเขาคิดว่าแกคงกลับบ้านไปแล้ว
ค่ะ ตีห้าเช้ามืดสี่มีนาคมแกอยู่แถวนี้
ซึ่งแกไม่ได้กลับไปที่บ้าน อ๋อแกไปไหนอะ ก็ก็หากันฮะ หากันครึ่งค่อนวันนะ
สี่มีนาคมก็ไม่เจอ นะห้ามีนาคมก็ไม่เจอ หกมีนาคมก็ไม่เจอ
มาที่มนตบของวัดโพชัย เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทางให้เจอป้าน้อย
แล้วก็เดินค้นหาตามจุดที่มีคนเห็นแกเป็นครั้งสุดท้ายอีกครั้ง
คือแถวต้นกล้ามปูนะฮะ ที่มีคนบอกเห็นแกเดินไปจะไปเดินเดินไปปัสสาวะฮะ
ก็ลองเดินไปเรื่อยไปเจอรองเท้าข้างหนึ่ง อยู่ริมทางลูกรัง
นี่เห็นไหมฮะ คาดว่าจะเป็นของป้าน้อยหรือเปล่า
แล้วแถวนี้เนี่ยท่านรองผู้ว่าสมชายได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาพอดี
พอได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาก็เลยหันไปมองแถวนั้น
มีคลองซ้ายอยู่นะฮะคลองสามซ้ายนะเป็นคลองแถวนั้นนะครับ
หันไปมองข้างข้างคลองสามซ้ายเนี่ย ไปเห็นแขนคนฮะแขนมนุษย์ฮะ
นี่เหรอ นี่โผล่ขึ้นมาเขาบอกเขาหากันตั้งหลายวันก็ไม่มีใครเจอนะ
ค่ะ แขนสภาพไหม้เกรียมแล้ว ไม่ได้ถูกเผาถูกอะไรนะครับ อุ้ย
ไหม้เพราะโดนแดดฮะ แดดมันเผาฮะ ท่านรองผู้ว่าก็บอกนี่ไงสงสัยจะเจอแล้วเนี่ย โอ้
เขาก็เลยพาไปดูกัน ญาติมาเห็นนี่ร้องไห้เป็นลมล้มพับนะฮะ
คือล้มทั้งยืนกันแบบโอ้โหต้องช่วยกันประคองนะครับ
ทุกคนบอกนี่ช่วยกันหาแถวนี้ตั้งหลายวันหายังไงก็ไม่เจอนะฮะ อืม
วันนี้ท่านรองผู้ว่ามาจุดทูบที่วัดเนี่ย จุดทูบแป๊บเดียวเจอเลยนะครับ

น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วแจ้งเลยแจ้งเลย
ก็ต้องแจ้งไปทางตำรวจแล้วก็กู้ภัยให้มาตรวจสอบกันเพิ่มเติมต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
พอรู้ว่าเป็นป้าน้อยแน่เนี่ยญาติญาติก็เศร้านะฮะคือ
เพราะปกติเนี่ยเวลาแกไปงานไหนไปดื่มไปไหนอะไรยังไง
ยังไงแกก็กลับบ้านนะแต่คราวนี้เนี่ยเชื่อว่าช่วงที่แกเมาเนี่ยแล้วก็เดินโซซัดโซเซนะฮะ
โดยเฉพาะช่วงเช้ามืดที่เห็นเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย คาดว่าแกคงพยายามจะเดินกลับบ้านนั่นแหละ

แล้วน่าจะเดินตกคลองฮะ แต่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็คงจมคลองจนเสียชีวิต
ตอนนี้กู้ศพขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ตามขั้นตอนสภ.ค่ะ เมืองสิงห์บุรีบอกว่าต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก่อนเพื่อให้ยืนยันชัดเจนว่าคือป้าน้อยจริง

ว่าญาติจะยืนยันหลังจากนั้นถึงจะส่งให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป